คุณผู้ชมไปชมทะเลหมอกที่งดงาม

หรือว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยงาม

เปิดหน้าต่างออกไปเจอพระอาทิตย์ขึ้น

หมอกแน่นหมอกหนาแบบนี้สวยจริงนะครับ

ก็เห็นเป็นทะเลหมอกสีฟ้าครามนะฮะ ดีค่ะ

สามารถพบเห็นได้ในช่วงเช้าบริเวณขุนเขา
พวริมถนนสายตากแม่สอด

ไปเพียงแค่ สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะ

โดยพื้นที่แห่งนี้อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญนะครับ
ซึ่งทางอุทยานเตรียมพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคต

ขณะเดียวกันในช่วงนี้สภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดตาก
เขาบอกว่าเป็นปลายฝนต้นหนาวไง
อากาศก็เริ่มจะเย็นขึ้น

อย่างที่ดอยมูเซอร์เมื่อเช้าวานนี้นะฮะ
อุณหภูมิอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ด องศาเซลเซียส

ส่วนพื้นที่อำเภออุ้มผางและแม่สอดนะครับ
อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส

บ้านคุณก็อยู่รับประเขาเนี่ยนะครับ

จุดชมวิวที่เราพาไปชมกันบ่อย

เพราะว่าสภาพอากาศที่หนาวเย็นที่อำเภอสังคมจังหวัดน้องคายนะฮะ
ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส

ในบริเวณทางขึ้นวัดผาตากเสื้อตำบลผาตั้ง

สามารถเห็นทะเลหมอกสีขาวนวลตาปกคลุมเหนือแม่น้ำโขง

โอ้โห โอ้ย
คือมองไม่เห็นแม่น้ำโขงเลย
คือหมอกปกคลุมหมดเลย

ใช่นะครับคือที่นี่ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
เขาบอกว่าแค่ไปดูทางขึ้นวัดผาตากเสื้อก็เห็นหมอกแล้ว

ขึ้นไปที่วัดก็ได้จุดชมวิวตรงนี้ก็จะเห็นอีกคุณ

ช่วงเช้ามีประชาชนและนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางมาชมความงดงามของทะเลหมอก

ตั้งแต่รุ่งเช้าไปจนถึงช่วงสายเวลาประมาณเก้าโมงเช้าคุณ ภาพนี้สวย
นะ นะครับคุณคุปตนันช่วยช่วยภาคหน่อยเร็ว มานั่งตรงนี้แล้วไหนๆก็ไหนๆสวยไหมฮะ สวยมาก
เป็นภาพ time lapse ด้วย ภาพ time lapse เราย่นเวลาให้เห็นภาพที่สวยงามนะฮะก็เนี่ย
เป็นจุดชมวิวที่นอกจากความงดงามของธรรมชาติแล้ว
นักท่องเที่ยวยังมีโอกาสได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านได้ตลอดทั้งวันด้วย
แล้วก็มองไปเห็นแม่น้ำโขงการล่องเรือต่าง

ใครที่อยากไปดูสกายวอล์กในจุดนี้นะคะ
ไปกันได้และที่สำคัญมองลอดใต้เท้าไปก็จะเห็นหมอกอีกอ่า
เขาก่อสร้างเมื่อเดือนเมษายนจำได้ไหมฮะ
ที่เรานำเสนอมาต่อเนื่องนะครับ